เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนึง
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็เสียหลักล้มกลางถนน
ปรากฏว่ารถใหญ่ที่ตามมาข้างหลังเป็นรถหกล้อ
ทับขาทั้งสองข้างกระดูกนี่แตกละเอียดเลยนะคะ
หมอบอกว่าอันนี้มันเข้าเฝือกไม่ได้ต้องตัดขาเพื่อรักษาชีวิต
หลังจากที่เขาตัดขาชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลย
แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนถึงวันนี้

เขาก็เลยร้องมาให้ไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ

ต้องสูญเสียขาทั้งสองข้าง
ก่อนฟ้าสางวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
นิวัฒน์ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านในพื้นที่อำเภอโนนสูง
เพื่อไปทำงานที่อำเภอพิมาย
ระหว่างทางไปเจอถนนกำลังก่อสร้าง
หน้าโรงเรียนเทศบาลตลาดแคร์
เป็นทางต่างระดับที่ไม่มีป้ายเตือน
และถนนก็มืดมองไม่เห็น

รถบรรทุกหกล้อที่วิ่งตามหลังมา
เหยียบเข้าไปที่ขาของนิวัฒน์ทั้งสองข้าง
กระดูกขาแตกละเอียด

เพื่อสอบถามหรือรับผิดชอบแต่อย่างใด
ก็ที่นี่พอดีวันที่ยี่สิบสองเขามาขูดถนนผมไม่รู้ไงครับ
เขาไม่ติดสัญญาณไฟอะไรบอกเลย
ผมไปผมก็ไปตกทางต่างระดับ เราก็เสียหลักล้มลงครับ

จากกระดูกขาทั้งสองข้างที่แตกละเอียด
หมอลงความเห็นว่าต้องตัดขาทิ้ง
นิวัฒน์ต้องยอมรับการรักษาด้วยการตัดขาเพื่อรักษาชีวิต
และหลังจากนี้จะไม่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้อีกเลย

คู่กรณีตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุ
ไม่เคยติดต่อกลับมาแม้แต่จะสอบถามอาการบาดเจ็บ
ในวัดที่ตอนนี้เดินเหินก็ลำบากแล้ว
ยังต้องพยายามหาพยานหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจ
และเมื่อได้ภาพจากกล้องวงจรปิดภาพก็ไม่ชัด
ไม่เห็นทะเบียนรถทำให้คดีไม่มีความคืบหน้า
ในเรื่องนี้ไทยรัฐขอเป็นสื่อกลาง
ชาวเมืองโนนสูงคนไหนที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
คือหน้าโรงเรียนเทศบาลตลาดแคร์
ช่วงตีสามถึงตีสี่ของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
มีข้อมูลมีภาพกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม

แจ้งไปที่สพนสูงจังหวัดนครราชศรีมาเลยค่ะ